ไปเช็คราคาผัก ที่จังหวัดทางภาคอีสานกันหน่อยว่าช่วงนี้อาจจะมีน้ำท่วมแล้วราคาผักเนี่ยจะปรับขึ้นหรือเปล่า
ไปดูกันค่ะคุณเริ่มสำรวจราคาผักที่ตลาดสดแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
ครับ ผักหลายชนิดต้องบอกอย่างนี้ว่ามีการปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นอย่างเช่นผักชี อ่า
พริกสด ยี่หร่าใบกะเพรา ค่ะ ของที่ต้อง ใช้อ อา โอ๊ยแต่ละ อย่างของจำเป็นทั้งนั้นเลย
ผักชีพริกอะไรอย่างนี้ใบกะเพราอย่างนี้เนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นหอม
ต้นหอม ต้นหอมเนี่ยปรับราคาเพิ่มขึ้นสองเท่าตัวแล้ว โอ้โหสองเท่า
คือเมื่อก่อนเนี่ยนะคะต้นหอมจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาท
คุณเนี่ยต้นหอมเนี่ยตอนนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้โห
ลุกเลย แล้วจะกินหมูกรอบยังไง
ข้าวหมูกรอบต้องกินกับต้นหอมด้วยนะ อะไร มันมันไม่
งอะดิฉันเชื่อว่าทุกคนงงตอนนี้ หมูกรอบกินกับต้นหอมเหรอ?
เออใช่ อะไร มันหมูแดงเปล่าหมูแดงหมูกรอบใช่ไหม
เอาเอาไปไปกินปลาเยอะๆก่อนเราอะ มันแบบ เอา แซลมอนด้วยนะ
เข้าใจไหม ยังไม่ต้องกินหมูไปหาปลากินก่อนตอนเนี้ย โอ๊ย เอด้วยนะ
งง คุณไม่รู้จักปล่อยผ่านเลย ไปดูคนนี้ค่ะคุณสุมนัสฟาดสูงเนิน
อายุห้าสิบสามปีเขาเป็นแม่ค้าขายผักเขาบอกว่าต้องสั่งซื้อต้นหอมจากภาคเหนือ
ในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมอะคุณราคามันก็เลยสูงแหละเพราะว่าค่าขนส่งอะ
ก็กิโลกรัมละห้าบาทแล้วก็หวังว่านะอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า
หลังจากสถานการณ์น้ำท่วมในโคราชเริ่มคลี่คลาย ผักเนี่ยอาจจะมีราคาปรับลดลงด้วยบ้าง อืม
ก็ดีหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะไม่ใช่ทั้งแม่ค้าอย่างเดียวนะ อืม
ผู้บริโภคอย่างเราก็หวังเหมือนกัน บุรีรัมย์ค่ะ อย่างที่บุรีรัมย์
สำรวจตลาดสำรวจสินค้าทั้งราคาส่งราคาปลีกในตลาดเทศบาลเมืองนางรอง
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำผักหลายชนิดเหมือนกันเลย
มีราคาแพงขึ้นปรับขึ้นโดยเฉพาะแพงกว่าบางชนิดนะ
แพงกว่าเดิมถึงสองเท่าตัวอย่างเช่นมะเขือ
จากเดิมเนี่ยมะเขือเขาจะขายยกถุงนะคะ ถุงหนึ่งเนี่ย
สิบกิโลกรัมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทช่วงนี้ฟังดีๆนะ อืม
ถุงหนึ่งสิบกิโลกรัมนะราคาถุงละ ละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทอะ เฮ้ย
จากเท่าไหร่นะ ขึ้นเป็น สี่ร้อย ยี่สิบ กับถุงแพ็ค ร้อยเจ็ดสิบ มัน ขึ้น ไปตั้งสี่ร้อย
ใช่ถุงสิบกิโลเนี่ยมะเขือเขาจะขายเป็นถุงนี้
เป็นถุงยกอย่างนี้คืออันนี้คือพวกขายส่งนะ ค่ะเนี่ย
แล้วต้นหอมอะเมื่อก่อนนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบใช่ไหมคะตอนนี้นะคะ
ก็หนึ่งร้อยบาทละอุ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคุณ เมื่อก่อนอะเดิมเขาบอกว่ากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
ก่อนหน้านี้ปรับมาแล้วรอบหนึ่งเป็นร้อยหนึ่งใช่ไหมแต่ล่าสุดเนี่ยปรับขึ้นมาเป็นร้อยเจ็ดสิบแล้ว
ขึ้นไปเรื่อยเลยทีนี้คือน้ำท่วมอะเข้าใจเห็นใจจริงๆนะ
แม่ค้าขายผักในตลาดเช้าเทศบาลเมืองนางรองนะคะคุณกนกวันเนี่ยเขาบอกว่า
ตัวเขาเองเนี่ยขายผักมาเป็นสิบ ปีแล้วยังไม่เคย เจอ เลยว่า มีช่วงไหนที่ผักแพงขนาดนี้ ในรอบสิบปีอะ คุณ น้ำท่วม นี่ของแพงมาก เลยค่ะโดยเฉพาะ แตงอะขึ้น มา
จริงแล้วทั้งหมดนี้ราคาผักเนี่ยนะแพงขึ้นจากอะไรน้ำท่วมแหละหนึ่งแน่นอน
แล้วเรื่องของการขนส่งด้วยมันต้องมาคู่กัน
พอน้ำท่วมก็ต้องสั่งผักมาจากที่อื่นมันก็จะมีเรื่องของค่าขนส่งเนี่ยเพิ่มขึ้น
ก็ต้องมาตามกันดูอีกทีนึงแหละว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์น้ำดีขึ้นแล้วราคาของผักจะคลี่คลายลงมากน้อยขนาดไหน
แต่หูเอาจริงจริงเห็นใจเหมือนกันเนาะโอ้โหหลายอย่างมันขึ้นโดยเฉพาะหอมเนี่ย
แล้วลำบากคุณยังไง คะของของขึ้นใช่ไหม เออหมูกรอบเราจะกินกับหอมยังไง
หอมมันจะแพงขึ้นเนี่ย คุณลองเปลี่ยนไปกินอย่างอื่นไหม คุณลองกินปลาจริงๆเชื่อดิฉัน
มันมันจะแบบฉลาดขึ้นอะคน ปลาอะไร ผมกินประจำนะปลาน่ะ
อันนั้นก็ขึ้นนะ อันนั้นคอเลสเตอรอลก็ขึ้นนะกินเยอะอะ ไขมันน่าจะขึ้นอยู่นะ

ถ้ามะเขือแพงแกงเขียวหวานเราจะใส่อะไรดี

เออใส่อย่างอื่นลงไปแทนไหมมันก็คนละอย่าง
เครียดเลย เครียดกินแกงเขียวหวานกับอะไรวันนี้ เครียด เครียดเครียดเครียด